ต่อที่เชียงบรายครับมีการไปจับกลุ่มผู้ชายคนหนึ่งอายุสามสิบห้าปี
เป็นเจ้าหนี้ปล่อยเงินกู้ดอกเบี้ยโหด
แล้วพอมีการไปจับกลุ่มก็บอกว่านี่ผมเป็นหลานของท่านพลเอกประวิทธิ์
เป็นหลานของรองนายกปล่อยตัวผมเถอะผมเป็นหลานของท่านประวิทย์นะครับ
สุดท้ายไม่ใช่หรอกครับนะฮะแล้วก็บอกว่าตอนนี้นะ
มีลูกหนี้ติดผมสามสิบกว่ารายเงินหมุนเวียนก็ประมาณสักสามแสนกว่าบาทได้
นะเจ้าที่ฝ่ายปกครองแล้วก็กอรมนเชียงบรายจับกลุ่มนายจิรศิลป์วงสุวรรณ
สกุลเดียวกันแล้วครับอายุสามสิบห้าปี
จับได้ที่บ้านพักหลังหนึ่งในพื้นที่บ้านดุอำเภอเมืองจังหวัดเชียงบราย
ก็ไปยึดของกลางมีสัญญาเงินกู้สามสิบฉบับเงินสดสองพันกว่าบาท
หลังจากที่ศูนย์ดำรงธรรมได้รับแจ้งว่ามีแก๊งกู้
เงินกู้นอกระบบแล้วก็เก็บดอกเบี้ยโหด
แล้วก็พฤติกรรมข่มขู่ทำร้ายลูกหนี้ด้วย
ระหว่างการจับกลุ่มเนี่ยนะฮะผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะจิรสินเนี่ยอ้างว่า
นี่ผมเป็นหลานท่านพลเอกประวิทย์นะเป็นหลานรองนายกนะ
ปล่อยตัวผมเถอะข่มขู่เหมือนไม่ให้มีการจับกลุ่มครับ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ไม่สนใจนะฮะคุมตัวผู้ต้องหาไปสอบปากคำ

ต่อมาครับธีรสินก็รับสารภาพจากการถูกกดดันในการสอบสวน

ดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดด้วย
ลูกหนี้รายล่าสุดมากู้เงินไปห้าพัน
ก็มีการหักดอกเบี้ยล่วงหน้าไปเลย
แล้วก็จะเก็บเงินจากลูกหนี้รายวันวันละหนึ่งร้อยบาท

คุณกู้ ห้าพัน นะได้เงิน
แต่เบ็ดเสร็จแล้วต้องใช้หนี้รวมเป็นเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
อุ้ยมันงอกเงิน เยอะเลยค่ะ มันหลายเท่าตัวมาก นะฮะ

ถ้าไม่เจอก็จะโทรศัพท์ไปข่มขู่หรือว่าไปทำร้ายก่อนนะฮะ
จิรสินยังบอกอีกว่ามีลูกหนี้กับเขาสามสิบกว่าราย
แต่ละคนกู้เงินระหว่าง ห้าพัน ถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท

แล้วก็จ่ายสวยให้กับเจ้าหน้าที่บางคนด้วย
มีการไปแตะกับเรื่องของสวยด้วยนะครับ

คือเรียกเก็บดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด
และประกอบธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคลโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็มีการคุมตัวไปสอบสวนสพที่
ตำรวจสพเมืองเชียงรายดำเนินคดีต่อไป
แต่ก็ยังไม่ได้มีรายงานนะครับว่าทำไมนามสกุลเดียวกันกับท่านรองนายกก็คือวงสุวรรณ

เดี๋ยวต้องรอการตรวจสอบก่อนนะฮะโอ้โหกู้ห้าพันใช้หนี้เบ็ดเสร็จหมื่นสอง
โอ้โหโหดเหลือเกินนะครับ ใช่ค่ะ